คือผมรู้สึกว่ากลุ่ม กลุ่มคนกลุ่มนี้ครับ
คือกลุ่มคนที่เสียสละทุกอย่าง

เขาเป็นคนดีอะค่ะดีแบบเสียสละจริงสำหรับประเทศไทย
ก็รู้สึกดีใจที่พี่ตูนเขา

แล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่เรา
ที่เราไม่สามารถที่ว่าจะไปบริจาคได้
ไม่ใช่แค่ว่าเป็นบุคคลแห่งปีสาขาบันเทิง
แต่ผมคิดว่าเขาคือบุคคลแห่งปีเลยเป็นคนไทย
ปีเลยที่แบบ เออเพราะว่าถ้าถามผมสิ่งที่สิ่งที่พี่ตูนทำมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากอะ
นอกจากเงินบริจาคที่มันจะได้เข้ามาแล้วเนี่ย
สิ่งที่พี่ตูนทำให้เกิดก็คือความสามัคคี

รวมระยะทาง สองพันสองร้อยสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร
คือเส้นทางที่นายอาทิวราคงมาลัย

ลมใช้ร่างกายและหัวใจเดิมพัน
เพื่อโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
การออกวิ่งระยะทางไกลที่สุด ยาวนานที่สุด
และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของผู้ชายคนนี้
ได้สร้างปรากฏการณ์ของการเป็นผู้ให้
สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ
สร้างรอยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติในทุกๆก้าวที่เขาวิ่งผ่าน
บทบาทการเป็นผู้ให้สะท้อนกลับมาทำให้เขาเป็นผู้รับจากคนไทยทั้งประเทศเช่นกัน
เห็นได้จากยอดบริจาคที่ทะลุเป้า เจ็ดร้อย ล้านบาทในระยะเวลาการวิ่งเพียง สามสิบเก้า วัน
และพุ่งสูงถึงเกือบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท เมื่อเขาถึงเส้นชัยที่แม่สาย
ปรากฏการณ์ก้าวของตูนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับประชาชน พี่น้องศิลปินดารา ที่แม้ไม่ได้มาวิ่งอยู่เคียงข้าง
แต่ก็เริ่มก้าวของตนเองในพื้นที่ที่โครงการก้าวของตูนไปไม่ถึง
นี่คือสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าปรากฏการณ์ของการเป็นผู้ให้ได้จุดประกายให้คนอื่นๆในสังคมเริ่มก้าวตามด้วย เหล่านี้ล้วนเป็นพลังที่เกิดจากหนึ่งคนวิ่งล้านคนเริ่มก้าว
บุคคลที่ได้รับยกย่องว่าเป็นยิ่งกว่าศิลปินตัวอย่าง แต่คือคนไทยต้นแบบ
และแม้เสียงชื่นชมจะหลั่งไหลเพียงใด เขายังคงยืนยันเจตนารมณ์ด้วยความอ่อนน้อม
ว่าก้าวครั้งนี้ไม่ใช่เขาที่เป็นฮีโร่ แต่คือหมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่พยาบาลทุกคน
วินาทีที่เรายืนคุยกันบนเวทีตอนนี้ คุณหมอคุณพยาบาล ก็ยังทำงานอยู่
วางคนควงเวร ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อรักษาชีวิต คนในครอบครัวเรา
ไม่ว่าเครื่องมือการแพทย์จะพร้อมหรือไม่พร้อม

แต่สุดท้ายสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังใจ

ผมอยากให้โครงการนี้เป็นเหมือนโครงการที่พวกเราคนไทย
ส่งผ่านกำลังใจไปให้พวกเขาเหล่านั้นที่ทำงานหนัก
เพื่อรักษาชีวิตคนที่เรารัก
โปรดติดตามตอนต่อไป